เชื่อว่าช่วงนี้หลายคนเริ่มเดินทางออกต่างจังหวัดกันแล้วนะคะ
เพราะว่าก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงของปีใหม่
บางคนก็อาจจะลางานหยุดยาวไปเลยเพื่อเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยว
ระมัดระวังกันด้วยนะคะล่าสุดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วค่ะ
เป็นกระบะคันหนึ่งเสียหลักนะคะพุ่งข้ามเลนไปชนประสานงากับกระบะอีกคัน
มีทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บสาหัส
แถมเคราะห์ซ้ำกรรมซัดดันเจอมิจฉาชีพอีก
ทำทีเหมือนจะมาช่วยผู้บาดเจ็บ
สุดท้ายขโมยทองขโมยมือถือเข้าไปหมดเลยค่ะ

กล้องหน้ารถน่ะจับได้คือพุ่งข้ามเลนมาจากอีกฝั่งที่เป็นเลนสวนกัน
คุณผู้ชมลองดูอีกทีนะเราวงเอาไว้ให้ที่มุมด้านขวานะคะ
คือรถทุกคันก็ขับมาตามทางปกตินั่นแหละ
กระบะคันเกิดเหตุเนี่ยเขาขับมาเลนขวาปกติแต่เนี่ย
คือคันนี้เสียหลักแล้วพลิกมาแต่ไกลเลยแล้วก็ชนกันแรง
หน้านี่คือยุบไปเลยทั้งสองคันนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ช่วงสะพานวงแหวนอำเภอสูงเนิน
เป็นถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพในจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้กระบะคันสีน้ำเงินที่เสียหลักข้ามเลนมาเนี่ย
มีผู้เสียชีวิตสองคนเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
ส่วนคนในรถอีกคนกระเด็นออกมาด้านนอกบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ส่วนกระบะนิสสันสีน้ำตาลที่เขาวิ่งมาตามเลนปกติแล้วก็หลบไม่ทันเนี่ยนะคะ
ค่ะ รถด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินเลยคนขับได้รับบาดเจ็บร่างติดคาพวงมาลัยนะคะ
ส่วนผู้โดยสารในรถอีกสองคนกระเด็นออกมานอกรถบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน
กู้ภัยต้องนำอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ก็เลยทำให้ถนนมิตรภาพเนี่ยรถติดเป็นระยะทางยาวนะคะ
สอบถามคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ากระบะคันสีน้ำเงินเนี่ยมาจากกรุงเทพ
กำลังกลับภูมิลำเนาเพื่อจะไปฉลองปีใหม่คาดว่าน่าจะขับมาด้วยความเร็ว
แล้วรถก็เลยเสียหลักคุมรถไม่อยู่เฉียวกับท้ายรถเก๋งที่อยู่ด้านหน้า
แล้วก็เสียหลักพลิกข้ามเลนไปชนประสานงากับรถที่วิ่งอยู่อีกเลนนึงค่ะ
อย่างที่บอกนะคะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริง
นอกจากจะเกิดอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บสาหัสแล้ว
ระหว่างที่กู้ภัยกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่อะค่ะมีผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีคนหนึ่ง
ทำทีเหมือนกับว่าจะมาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เอ้ยเดี๋ยวผมช่วยอย่างนั้นอย่างนี้
แต่สุดท้ายค่ะไปกระชากสร้อยคอทองคำแล้วก็ขโมยมือถือของผู้เสียชีวิต
และคนเจ็บไปสามเครื่องค่ะ ตำรวจตาไวมากนะคะ
เห็นท่าทางมีพิรุษขอตรวจค้นเจอของกลางหมดเลยนะคะ
ก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เขาเกิดอุบัติเหตุแล้วยังไปซ้ำเติมเขาอีกอะ ก็คงต้องลงโทษให้หนักนะคะ